คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็เกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนกันนะฮะ

ถามว่าเจ้าของอู่เอาไหมไม่เอาแน่นอนครับคุณผู้ชม
ไปดูภาพเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดกันนะฮะ ค่ะ

เอาจากมือถือนี่ก่อนนี่คนนี้นะฮะตอนแรกก็เป็นลูกค้าแหละฮะ
เอารถจักรยานยนต์มาซ่อมและขอจ่ายเป็นยาบ้าทีนี้เจ้าของร้านไม่รับ
เขาเลยเอะอะโวยวายเถียงกับเจ้าของร้านแบบนี้
และหาว่าเจ้าของร้านอู่ซ่อมรถขโมยอุปกรณ์รถจักรยานยนต์ของเขาไป

เมื่อกี้ได้ยินไหมเอาคอยค่อยมาคอยค่อยมาคอยคอยไฟ
อุปกรณ์ของรถจักรยานยนต์เขานะฮะ
คือเขาเอารถจักรยานยนต์มาเปลี่ยนยางที่ร้าน
แล้วก็เอะอะโวยวายฮะหาว่าร้านขโมยคอยรถจักรยานยนต์ของเขาไป
แล้วเขาบอกว่าเอายาบ้ามาจ่ายแทนเงินสดได้ไหม
เงินไม่มีเอายาบ้าแทนได้ไหมเพื่อเป็นค่าเปลี่ยนยางฮะ
ทางร้านเนี่ยแหมถ้ารับก็ผิดกฎหมายสิคุณ
เออนะฮะทีนี้ลูกค้าเมื่อกี้ที่เปลี่ยนนี่ที่แปลงร่างนะฮะ
เป็นคนเอายาบ้ามาให้ก็ไม่พอใจโวยวาย
ท้าทายเจ้าของร้านคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านสมใจยานยนต์นะฮะ
ตั้งอยู่บน บ้านสว่างมันคาที่หมู่แปดตำบลท่าพระอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งแรกขึ้น
ทีนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมเจ้าของร้านก็ไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติด
แล้วเมื่อวานเนี่ยก็เป็นภาพแบบนี้อีกนะฮะเมื่อวานเนี่ยคนคนเดียวกันเนี่ยแหละฮะ
มาที่ร้านแต่ทีนี้สวมเสื้อแขนยาวสีขาวแบบมีฮูตกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็สวมแมสสีดำ
เดินเข้ามาที่ร้านทีนี้มาไม่ได้เอารถจักรยานยนต์มาซ่อมนะคุณนะ
โวยวายเลยฮะมาโวยวายต่อเจ้าของร้านผู้ชายที่กำลังนั่งปะยางรถจักรยานยนต์ให้ลูกค้าอยู่นะฮะ
แต่เจ้าของร้านจำได้แล้วขี้เกียจโต้ตอบคุณดูเจ้าของร้านเนี่ย ใส่เสื้อสีดำนั่งปะยางอยู่
ขี้เกียจตอบ ขี้เกียจคุยด้วย เออนะฮะสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้มาโวยวายนิดหนึ่งแล้วก็เดินกลับไป ขี้เกียจคุยด้วย
ยังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยอันตรายเหมือนกันนะคุณนะ เออ อันตรายนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านผู้หญิงคือนางสาวอุมาพรสังกคำอายุ สามสิบสาม ปีก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าผู้ชายคนนี้มีอาการคล้ายคนหลอนยาแล้วฮะมาหาเรื่องที่ร้านถึงสองครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยเอารถมาเปลี่ยนยางแล้วก็จะให้ยาบ้าแทนการซ่อมรถนะฮะ
ล่าสุดเมื่อวาน สามสิบ มีนาคมอย่างที่เห็นในภาพวงจรปิดแล้วครับ
มาหาเรื่องอีกครั้งช่วงนั้นเนี่ยทางร้านก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจสพท่าพระ
ให้มานำตัวชายคนนี้ไปตรวจสอบหน่อยแต่ตำรวจไม่มาแม้แต่ท่านเดียว
โทรไปแล้วตำรวจไม่มาเลยเออทีนี้คุณอุมาพรบอกว่าวิงวอนนะ
ไปถึงตำรวจทุกท่านนะสพท่าพระนะให้ช่วยเหลือโดยด่วน
นี่ถ้าหากว่าคนเมายาบ้าเข้ามาทำร้ายร่างกายพวกเธอในร้านเนี่ย
จะทำยังไงตำรวจมาไม่ทันการอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็อย่าปล่อยให้คนเมายาหรือคนเสพยาเสพติดเนี่ย
ก่อกวนประชาชนอยู่เรื่อยแบบนี้นะฮะ
เกรงว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงกว่านี้
มันจะแบบแย่คุณอย่าวัวหายล้อมคอกอะไรอย่างนี้นะฮะ
ตำรวจสพท่าพระนะครับฝากด้วยนะครับ